เราก็มาดูกรณีของคุณป้าอัญญาการแล้วครับที่คุณป้าก็ไปซดยาเบื่อหนูฆ่าตัวตาย
ประชดอยู่ที่หน้ากระทรวงการคลังนะครับ
เรื่องตรงนี้อาจารย์สุภาพคลิกขจายจะหยิบมาวิเคราะห์กัน

ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพกับขีดเส้นใต้เมืองไทย

ค่ะ สถานการณ์ยามนี้เป็นสถานการณ์ของความตึงเครียด
เป็นสถานการณ์ที่ ทำยังไงเราถึงจะหยุดยั้งคนที่คิดมาก
คนที่คิดสั้น คนที่คิดสั้นถึงขั้นฆ่าตัวตาย

เพราะว่าความเครียดเกิดจากการไม่มีงานทำ
ไม่มีเงิน ไม่มีเงินติดบ้าน ไม่มีจะกิน ลูกไม่มีอะไรจะกิน
นับวันมันยิ่งตึงเครียดเข้าไปทุกวัน
ยิ่งนับวันยิ่งหิวยิ่งนับวันยิ่งคิดมากยิ่งนับวันยิ่งเครียด
ฉะนั้นสถานการณ์ยามนี้มันเป็นสถานการณ์ที่ต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้ก่อน
ป้องกันไม่ให้คนฆ่าตัวตายมากขึ้นไปกว่านี้ก่อน อย่างที่เป็นหัวข่าว
ไทยรัฐพาดหัววันนี้ว่ากรอกยาพิษ หน้ากระทรวงการคลังป้าตกงานไม่ได้ห้าพัน
คนที่ตกอยู่ในสถานะอย่างนี้ ยังมีอีกมากครับ
คนที่เครียดและคิดว่า สู้ไม่ไหวแล้วยังมีอีกมาก
คนเหล่านี้เขารอความหวังอยู่กับเงินห้าพัน
ถึงแม้ว่าจะเป็นเงินน้อยนิดสำหรับคนที่พอมีฐานะ
แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มีจะกิน เขารอความหวังเงิน ห้าพัน
ทีนี้ประเด็นก็คือว่า ของ คุณผู้หญิงคนนี้คุณอัญญาการเนี่ย
มารู้ทีหลังจากกระทรวงคลังแถลงชี้แจงว่า
เธออยู่ในสถานะที่จะได้รับเงิน ห้าพัน
ข้อมูลเนี่ยตรวจสอบได้ตั้งแต่เช้าตรู่วันที่ ยี่สิบ

ว่าจะจ่ายเงินให้เธอในวันพรุ่งนี้คือวันที่ ยี่สิบเ
แต่ปัญหาก็คือว่าการแจ้งข้อมูล
ผ่านหน้าจอเนี่ย ที่คุณน้ำแข็งบอกเมื่อสักครู่เนี่ย
ช่วยทำให้เข้าใจง่ายหน่อยได้ไหม
ไม่แน่ใจว่าเข้าไปกดดูหรือเปล่า
แต่ถ้าเข้าไปกดดู เห็นว่าข้อความที่จะขึ้นบนจอเขียนว่า
อยู่ในระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน
แปลว่าอะไรครับ แปลว่าได้หรือไม่ได้ไม่รู้
ถ้าผ่านการปรับปรุงแล้วอนุมัติแล้วทำไมไม่ขึ้นหน้าจอว่าได้รับการอนุมัติแล้ว
รอการโอนเงิน ทำไมเขียนข้อความง่ายๆแบบนี้ไม่เป็นครับ
เขาจะได้รู้ จะได้รู้ว่าเขาได้แน่ๆเขาจะได้คอย
ทำไมไปเขียนว่าอยู่ในระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน
ซึ่งไม่รู้ว่าได้หรือไม่ได้
อันเนี้ย นักการเงินนักการคลังคนกระทรวงคลังสอบตกการสื่อสารซ้ำๆซากๆ
ไม่มีปัญญาจะทำอะไรให้คนเข้าใจง่ายๆ แล้วก็เกิดปัญหาอย่างนี้ แล้วก็เกิดปัญหาอย่างนี้
ทีนี้ถัดมาเรื่องภาคการเกษตร
เรื่องภาคการเกษตรเนี่ย เห็นหัวข่าววันนี้จะเป็นลมแทนพี่น้องเกษตรกรจริงๆครับ
เพราะอะไรครับ เพราะในข่าวบอกว่ารองสมคิด จาตุศรีพิทักษ์
ท่านบอกว่าการประชุมคอรมอวันที่ยี่สิบแปด คือวันนี้
กระทรวงเกษตรจะนำเสนอมาตรการ
เงินเยียวยาให้กับเกษตรกร จะพิจารณากันว่าจ่าย ห้าพัน สามเดือนหรือจ่ายรวดเดียว หนึ่งหมื่น
ขึ้นอยู่กับข้อเสนอของกระทรวงเกษตรนี่
และจะที่เป็นลมแทนรอบสองก็เพราะว่า รัฐมนตรีเฉลิมชัยศรีอ่อน
ท่านบอกว่าจะเสนอคอรมอเพื่อให้เห็นชอบในหลักการก่อน
แล้วค่อยกลับมาจัดทำทะเบียนเกษตรทั่วประเทศให้เรียบร้อย
จะได้ไม่มีปัญหา ทำไมล่ะครับ
นี่ทำไมถึงงุ่มง่ามชักช้าอย่างนี้ครับ
นี่มันผ่านไปกี่วันแล้ว คนที่ไปลงทะเบียนรับห้าพันส่วนภาคอื่นเนี่ย
เขาได้เงินไปเกือบหมดแล้ว แต่ภาคการเกษตร เขาก็ลำบากไม่มีจะกินเขาจะตายกันอยู่แล้ว
สิ่งที่เราสงสัยก็คือว่า อันที่จริงข้อมูลภาคการเกษตรเนี่ย
สำรวจกันไม่รู้ตั้งกี่รอบอัปเดตกันเป็นระยะระยะ
แล้วมีข้อมูลอยู่ในกรมต่างๆเนี่ยเยอะแยะไปหมด
กรมนั้นก็มีข้อมูลกรมนั้นก็มีข้อมูล
เช่น กรมส่งเสริมเนี่ยบอกมี คนที่ลงทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริม เจ็ดล้านห้าแสนสองหมื่นราย
ลงทะเบียนไว้กับกรมปศุสัตว์ สองล้านหกแสนเก้าหมื่นราย
ลงทะเบียนไว้กับกรมประมง สี่แสนสามหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ราย
รวม สิบล้าน หกแสนสี่หมื่นราย
อันที่จริงเนี่ยภาคการเกษตรควรจะได้รับการเยียวยาจากภาคอื่นก่อนด้วยซ้ำไป
เพราะอะไรครับ เพราะมีข้อมูลที่อัปเดตเนี่ย ครบ ถ้วนอยู่แล้ว
แล้วทำไมถึงช้าครับ ทำไมถึงต้องตรวจสอบเสียเวลาความซ้ำซ้อน
แล้วยังไงล่ะครับ ทำไมไม่บริหารจัดการข้อมูลให้เรียบร้อยไว้ก่อน
ผ่านคอรมอพวกอนุมัติพับ นี่กลายเป็นว่า วันนี้เข้าคอรมอแล้ว
ก็ต้องไปตรวจสอบข้อมูลกันอีกทีนึง มันจะงุ่มง่ามกันไปถึงไหนเราก็ไม่รู้
เกษตรกรที่รออยู่จะได้เงินเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
มันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่รู้ร้อนรู้หนาว
ทำไมไม่รู้ว่าคนเขาเดือดร้อน ผมว่าวิธีการบริหารจัดการเนี่ย
นี่ไม่ได้ว่าเออ นั่งพูดวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเนี่ยพูดได้
แต่ลองมาทำเองบ้างสิลองมาทำเองบ้างสิผมก็เชื่อว่า
ถ้าคนที่กระตือรือร้นเห็นความทุกข์ยากของประชาชนเป็นหลัก
การบริหารจัดการจะเร็วกว่านี้ครับ จะเร็วกว่านี้ มันควรทำให้เร็วกว่านี้ได้
เพราะมีฐานข้อมูลอยู่แล้ว นี่ก็เรื่องหนึ่ง ทีนี้
หรือภาคลูกจ้าง ในระบบประกันสังคมอันนี้ก็แปลก
ระบบประกันสังคมเนี่ยมีข้อมูลอยู่แล้วเรื่องของลูกจ้าง
แต่ทำไมกลับอืดอาด โบราณเขาบอกว่าอืดอาดเป็นเรือเกลือ
จนป่านนี้ ยังไม่รู้ไปถึงไหน และที่เป็นข่าวเมื่อเช้าก็คือว่า
จะจ่ายเงินประกันสังคมได้เนี่ย สำหรับคนที่ตกงานลูกจ้างเนี่ย
ต้องรอให้นายจ้างยืนยัน เอาละสิ
แล้วนายจ้างจะยืนยันให้เมื่อไหร่ การรวบรวมข้อมูลที่จะให้นายจ้าง
มายืนยันเนี่ยยืนยันยังไง แล้วถ้านายจ้างไม่ยืนยันจ่ายไม่ได้
คนที่เป็นลูกจ้างเข้าระบบประกันสังคมจะเดือดร้อนมากที่สุด
ทั้งทั้งที่คนกลุ่มนี้เนี่ยเงินที่เขาควรจะได้เนี่ย
ส่วนหนึ่งเป็นเงินของเขาด้วย รัฐลงไปส่วนหนึ่ง
นายจ้างลงไปส่วนหนึ่งลูกจ้างลงไปส่วนหนึ่ง
ก็ประกอบกันเป็นเงินประกันสังคม แล้วทำไมถึงเชื่องช้ากันอยู่ล่ะครับ
ทำไมถึงไม่เตรียมการที่จริงแล้วเนี่ย
เราคาดหวังกันว่า ลูกจ้างประกันสังคม
กับคนที่มีปัญหาในภาคการเกษตรจะได้เงินก่อน
กลายเป็นว่าสองกลุ่มนี้จะได้เงินช้ากว่า
แล้วยังกำหนดไม่ได้ด้วยว่าจะได้วันไหน
จะได้วันไหนนี่คือความเดือดร้อนแสนสาหัส
ซึ่งคนที่มีกินมีใช้ คนที่ร่ำรวย
คนระดับผู้บริหารเนี่ยไม่รู้หรอกว่าคนเขาเดือดร้อนยังไง
อันนี้แปลกจริงครับเรื่องระบบประกันสังคม
เพราะผมไม่รู้ว่าเอาเข้าจริงเนี่ย
ที่ว่าจะรอนายจ้างยืนยันเนี่ย เขาจะยืนยันได้เมื่อไหร่
ไม่มีคำตอบ ไม่มีคำตอบ
ผมถึงเรียนท่านนายกรัฐมนตรีว่า
ท่านชำเลืองดูการทำงานของรัฐมนตรีสองกระทรวงนี้หน่อยเถอะ
ให้คำนึงถึงหัวอกของคนที่เขากำลังรอกินรอใช้กันอยู่
ถ้างุ่มง่ามเงอะงะกันอยู่แบบนี้เดี๋ยวนายกก็พลอยเดือดร้อน
ปิดท้ายวันนี้ก็มีเรื่องดีๆมีมุมของความชื่นใจ
ผมได้เห็นในเฟซบุ๊ก ของคนคนหนึ่งเขาชื่อรัชนาถวานิชสมบัติ
คนคนนี้ไปรับรู้ เรื่องของผู้ว่าราชการจังหวัดเลย
เข้า ก็เอามาโพสต์
ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยคือคุณชัยวัฒน์ชื่น โกสุม

อยู่ๆก็เดินไปที่โรงจำนำของเทศบาลเมืองจังหวัดเลย
ไปบอกกับคนที่

จะมาไถ่ของที่จำเป็นในการทำมาหากิน
และการใช้ชีวิตให้กับชาวบ้านที่มา ที่มาจำนำไว้

เช่นอุปกรณ์การทำมาหากินเนี่ย
พวกสว่านไฟฟ้า พวกหินเจียอะไรพวกนี้

อุปกรณ์ดำรงชีพเช่นหม้อหุงข้าว

ก็ให้ผู้จัดการโรงรับจำนำเนี่ย

บอกว่ามีคนมาถ่ายของให้แล้ว

อย่าบอกว่าคนที่มาถ่ายถอนเนี่ยเป็นใคร

แล้วนอกจากจะถ่ายถอนให้แล้วเนี่ย
ให้ผู้จัดการโรงจำนำ
บอกไปทางคนที่ถ่ายถอนที่จะมา

เพราะผู้ว่าฝากอาหารการกินของแห้ง
ของยังชีพฝากไว้ให้แต่ละรายแต่ละรายด้วย

แต่ว่ามีคนคนนี้ที่จะของเฟซบุ๊กเนี่ย

เรื่องดีแบบนี้ควรจะชื่นชมกัน
ผู้ว่าคนที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยเอา

ที่กำลังขี่จักรยานเนี่ย
ผู้ว่าคนนี้ใช้ชีวิตแบบนี้มานานแล้วครับ
ขี่จักรยานไปทำงาน
ทำตัวเรียบง่ายขี่จักรยานไปทำงาน
แล้วระยะทางจากบ้านพักไปจนถึงสารกลางเนี่ย
ถ้าเห็นขยะตรงไหนเห็นเศษขยะตรงไหน
ก็แวะเก็บเศษขยะไปด้วย

ไม่ใช่เพิ่งมาที่เรียกว่าไม่ใช่มาสร้างภาพ

คราวนี้ก็ได้ทำให้ประชาชนชื่นใจอีกที่หนึ่งว่า
ในยามที่ เราประสบปัญหาแรงแค้นลำบาก
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ทำในสิ่งที่คนทั้งประเทศอนุโมทนาสาธุกับท่าน
ท่านบอกกับผู้จัดการโรงรับจำนำว่า
ให้บอกกับชาวบ้านที่เอาของมาจำนำนะ
ว่าถ้าจะตอบแทนคนที่มาถ่ายถอนให้เนี่ย
ขอให้ทำความดี ให้กับประเทศชาติบ้านเมือง
ก็ให้เอาเงินไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลจังหวัดเลย
เป็นการตอบแทนเท่านั้นเอง
ฉะนั้นก็ขอ ฝากแสดงความเคารพนับถือมา
อย่างผู้ว่าราชการจังหวัดเลย
คุณชัยวัฒน์ชื่นโกสุมด้วยครับ คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

เปิดด้วยเรื่องร้อนนะฮะแต่จบด้วยเรื่องเย็น
ขอบคุณครับ ใช่อาจารย์พูดโดนใจทุกเรื่องเลย

ใช่เชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงบอกเหมือนกัน

ในเรื่องของการเขียนข้อความในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะฮะ

สอบตกเรื่องของการสื่อสารแล้วก็จับตามองไปที่สองกระทรวง
คือกระทรวงการคลังกับกระทรวงเกษตรและสากร
ใช่การสื่อสารนี่สำคัญจริงนะ